เขาบอกว่าแหมเรื่องคลิปของพระสงฆ์ในผ้าเหลืองที่ปฏิบัติตัวดูแล้วอาจจะไม่ถูกตาต้องใจชาวเน็ตหรือปฏิบัติตัวแบบผิดธรรมวินัยเนี่ยเห็นกันเยอะจนบ่อยจนชินชา
ล่าสุดมีมาอีกคลิปแล้วนะคะลองไปดูคลิปนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าชาวเน็ตเขาว่ายังไงค่ะ
ถ้าพูดถึงหนึ่งพัน
เนี่ยค่ะเป็นคลิปลักษณะก็คือนั่งกันอยู่ในรถนะคะแล้วก็มีพระสงฆ์
รูปเนี้ยนั่งอยู่ด้านหน้าข้างคนขับแล้วท่านก็
เปล่า แหมพระสงฆ์นะคะก็ต้องสำรวมแหละ
ซึ่งคลิปนี้คนที่ถ่ายก็น่าจะเป็นคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าก็ได้ยินเสียงหัวเราะประกอบกับการถ่ายคลิปไปตลอดทางนะคะ

คุณอยู่ในผ้าเหลืองคุณมาเต้นมาร้องแบบนี้ไม่สมรวมแบบนี้จะดีเหรอ
บางคนบอกว่าถ้าคุณยังรักสนุกอยู่ไปศึกไหมล่ะ

หลายคนก็เข้ามาแซวกันเยอะเหมือนกันนะคะ
เรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นการทำผิดวินัยสงฆ์การแสดงพฤติกรรมแบบนี้

วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองตรวจสอบอย่างเร่งด่วนนะคะ

พระพุทธศาสนาไปมากกว่านี้

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองลองส่งไลน์มาคุยกับเราได้แล้วกัน
เพราะว่าเอาจริงยุคนี้มันอยู่ยากนะ

เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องปรับตัวแบบไหนมันถึงจะดี

แล้วด้วยความที่อยู่ในคลองพระเหลืองอยู่นะคะ
ความเหมาะสมก็ต้องก็ต้องดูด้วย